เชียงใหม่แต่ว่าร้านนี้เขาเป็นข้าวซอยแบบใหม่

จะบอกว่าไม่ใช่ข้าวซอยที่ทุกคนเคยกินแน่นอน

แล้วมันอร่อยมันจะมีความแบบเค็มมันนิดนึง

ชิมเมนูข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง

ร้านนี้เขาเด็ดในเรื่องของเมนูข้าวซอยทรงเครื่องนี่แหละ
ก็คือเหมือนเอาข้าวซอยมาแปรรูปใหม่
แล้วก็นำแป้งใส่ไปในกระทะ

จากนั้นนะคะก็เทแป้งใส่ถ้วยเล็ก

เทลงใส่แป้งที่นึ่งสุกแล้ว
ที่เขาลอยน้ำนั่นคือเขานึ่งไว้นะ
อันนี้ก็คือสุกพร้อมทานรับประทานได้เลยนะคะ

ตลาดนัดมีโชคจังหวัดเชียงใหม่
ใครที่อยากจะดูคลิปกินคลิปเที่ยวรีวิวเด็ดไปดูกันได้

สองศูนย์ศูนย์สาม จะบอกว่าอันนี้จริงๆมันเป็นอาหารพื้นถิ่นของเหมือนทางชาวไทยใหญ่อะ
ก็คือมันจะเป็นเขาเรียกข้าวซอยน้อย

คล้ายแบบมีข้าวแรมฟืนอะไรอย่างนี้คล้ายกันมีหลายอย่าง

ผสมผสานให้แบบเอาเมนูข้าวซอยที่เคยทานมาผสมกับการทำแป้งแบบนี้ก็ได้
อร่อยคุณแป้งมันจะนุ่มมีความแบบเค็มหน่อย เค็ม
ได้ยินว่าน้องคน นี้เขาเหมือนกับว่าลองพลิก ใช่
พลิกประยุกต์เมนูจากคืนเดียวขายดิบขายดีเลยนะ
เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเป็นไอเดียดีนะ
สำหรับใครที่สนใจจะค้าขายอะไรอย่างนี้
ก็ลองปรับเปลี่ยนเป็นไอเดียของตัวเองได้